เรื่องอุทาหรณ์แล้วก็เป็นเรื่องเตือนภัยกันนะ

อีกมุมหนึ่งต้องชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
และที่สุดแล้วก็สามารถจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะหนึ่งธันวาคมค่ะ
เป็นกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเธอขับรถฟอร์จูเนอร์ไปจอดไว้ข้างทาง
แล้วก็ลงไปกินข้าวต้มสบายใจเลยค่ะ
แต่ตัวเองเนี่ยลืมล็อกรถแล้วก็เอาเงินสดหนึ่งล้านสามแสนบาท

และสุดท้ายเงินจำนวนนี้โดนขโมยไปนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้แล้วนะคะ

ชมหน้าของคนร้ายก็คือมหาออส
ชื่อจริงก็คือนายอดีศักดิ์จันทกรรมจรอายุหกสิบปีค่ะ
นายมหาออสคนนี้เป็นอดีตมรรคทายก
แล้วก็เป็นโคศกตามงานวัดต่าง
ที่สุดแล้วก็ถูกตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
ควบคุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพักเมื่อวานนี้
หลังจากที่ก่อเหตุลักษัพค่ะ
ของคุณอุไรพรอำนวยอายุสามสิบสองปีนะคะ
เป็นชาวบ้านจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งเงินจำนวนนี้ผู้เสียหายเก็บไว้ในกระเป๋าสีดำ
แล้วก็เอาไปวางไว้บริเวณที่พักเท้าข้างคนขับ
ภายในรถของตัวเองก็คือฟอร์จูเนอร์สีขาว
หลังจากนั้นก็ลงไปกินข้าวต้มริมถนนเทวาพิบาล
ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ทีนี้ตำรวจเข้าไปสืบสวนสอบสวนหาข้อมูลนะคะ
จนไปพบผู้ต้องสงสัยก็คือนายอดีศักดิ์คนนี้แหละ
มีพฤติกรรมคือขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนไปเปิดประตู
ไปดึงประตูรถที่เขาจอดอยู่ริมถนนเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าพบว่ารถคันไหนเนี่ยไม่ล็อกไม่ล็อกรถเนี่ย
ก็จะขโมยทรัพย์สินไปนะฮะตำรวจก็เลยนำกำลังเนี่ย
ไปตรวจค้นที่บ้านพักที่สุดแล้วก็สามารถจับกลุ่มตัว
นายอดีศักดิ์พร้อมกับยึดของกลางมาได้ทั้งหมด
ทีนี้นางอุไรพรผู้เสียหายบอกว่าขอบคุณแล้วก็ชื่นชม
การทำงานของตำรวจนะคะที่สามารถตามจับกลุ่มคนร้ายได้
บอกว่ารู้สึกดีใจมากดีใจมากเหมือนกับว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เพราะว่าน้อยคนนักที่เงินหายแบบนี้แล้วจะได้คืนนะคะ
ฟังเสียงคุณอุไรพรผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
ก็เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะค่ะพี่เพราะว่าเงินจำนวนนี้มันมันหนึ่งในล้านคนที่จะได้คืน
เพราะว่าปกติถ้าเงินหายนี่ แม่หนูยังบอกว่าให้ทำใจเพราะว่า
ฝากขอบคุณนะคะทั้งผู้กำกับรองผู้กำกับนะคะ
บอกอีกครั้งนะคะจุดเกิดเหตุแล้วก็โรงพักที่รับผิดชอบก็คือ
มาช่วย ชาวบ้าน จับโจรแบบนี้นะคะนายอดีศักดิ์คนก่อเหตุเนี่ย
ลองไปดึงประตูรถในบริเวณที่เกิดเหตุจนกระทั่งพบว่ารถของคุณอุไรพรเนี่ย
ไม่ได้ล็อกประตูเอาไว้ก็เลยเปิดประตูรถเข้าไป
รื้อค้นแล้วก็ขโมยเงินไปนะคะ
เอาเงินหนึ่งล้านสามแสนบาทไปใช้จ่ายเกือบสองแสนบาท
โดยนำเงินไปปิดบัญชีงวดรถจักรยานยนต์
แล้วก็ซื้อสร้อยทองด้วยนะคะแหวนทองด้วยนะคะ
คุณอุไรพรพอตรวจนับเงินที่ตำรวจเข้าไปยึดมาได้
ก็พบว่าเงินมันเหลืออยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
จากยอดทั้งหมดคือหนึ่งล้านสามแสนบาท
ทีนี้ชุดสืบสวนสพเมืองร้อยเอ็ดค่ะบอกว่าผู้ต้องหารายนี้
พอไปตรวจสอบประวัตินะคะเคยก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้ว
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มตัวได้ง่าย
พร้อมกับฝากเตือนไปยังผู้ใช้รถด้วยนะคะ
บอกว่าอย่าเก็บทรัพย์สินมีค่าไว้ภายในรถ
แต่ถ้าเกิดว่าหากจำเป็นเนี่ยก็ควรที่จะตรวจสอบให้มั่นใจว่า
คุณเนี่ยล็อกรถแล้วก่อนที่จะลงจากรถไปทำธุระต่างนะคะ
ก็เป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งชิ้นที่นำมาฝากเตือนคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ อืม